สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะครับผม
มาเจอกันวันฝนตก วันจันทร์ค่ะ อีกไม่กี่วันเห็นตามกรมอุตุบอกไว้
บอกว่าสถานการณ์ฝนจะมาอีกแล้ว อืม ก็เขาบอกว่าฝนช่วงเนี้ย
จริงแล้วเนี่ยที่ผ่านมาเขาบอกฝนน้อยแต่เราก็ว่ามันก็พอตกบ้าง
แต่ก็ไม่ได้เยอะอ่าใช่ถูกต้องแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เขาว่าฝนเยอะ
จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่ฮะวันที่ห้าอ๋อ
สถานการณ์ฝนเนี่ยจะเป็นยังไงบางคนคาดคณีกันว่าท่วมไม่ท่วม
อืมแต่ก็เขาบอกว่าเฮ้ยมันก็มีโอกาสที่จะท่วมไหมอ่า
อย่าใช้คำว่าน้ำท่วมเลยดีกว่าท่วมน่ะที่อื่นน่ะท่วม
แต่ถ้าสมมุติน้ำทั้งหมดมาในกรุงเทพโอกาสจะมีจะท่วมหรือจะเยอะมีไหม

ไปเรื่องของสถานการณ์โควิดในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทย
สำหรับวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่ถึงหมื่นนะคะ

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะเก้าสิบเจ็ดรายครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ก็มีคนพูดถึงเยอะมาก
สำหรับตัวยาที่เรียกว่าเป็นยาความหวังเลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มาถึงประเทศไทยค่ะเขามีการทดลองที่สหรัฐอเมริกา
แล้วตอนนี้กำลังมีการยื่นเรื่อง
ขอจากองค์การอาหารและยาที่สหรัฐอเมริกาต้องดูว่าจะผ่านเมื่อไหร่นะคะ
เป็นหัวหน้าศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านการแพทย์แม่นยำ
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ

เผยแพร่ผลการศึกษาระยะที่

กลุ่มเสี่ยงสูงที่มีอาการน้อยแล้วก็ปานกลาง
โดยผลระยะสั้นนั้นพบว่ายาเนี่ย
สามารถที่จะลดอัตราการป่วยค่ะป่วยหนักอืม

แล้วก็ลดการเสียชีวิตได้ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ

โดยหลังจากที่บริษัทนั้นจะมีการยื่นขออนุมัติการใช้ยา
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมาก
เพราะว่าเป็นยาที่ทำขึ้นมาเพื่อโควิด

ไม่ไงพี่มดแต่แบบในระยะสถานการณ์
ช่วงนี้ควรจะฉีดอาจจะยังไม่มาถึงไง ถูกต้อง

ข้อดีของยาตัวนี้ก็คือว่ากินห้าวันเท่านั้น
เขาก็จะมีโดสกำหนดว่าในคนไข้คนป่วยค่ะ
ต้องกินวันละกี่มิลลิกรัม กี่เม็ดกี่ครั้งต่อวันอ่าฮะ

ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยควรจะรีบจีบบริษัท
เพื่อจะขอความร่วมมือผลิตยานี้เพื่อจะได้สำเร็จนะคะ
ล่าสุดในแพทย์สมศักดิ์อักษิณอธิบดีกรมการแพทย์

ตอนนี้ค่ะโมนูพิราเวียนั้นอยู่ระหว่างการขอขึ้นทะเบียน
จากนั้นเนี่ยจะขึ้นทะเบียนกับออยประเทศไทยด้วย
เพราะถ้าจะนำเข้ามาต้องขึ้นทะเบียนกับออยไทย
คาดการณ์ว่าจะนำมาใช้ได้ปลายเดือนพฤศจิกายน
หรือต้นเดือนธันวาคมปีนี้

ทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขของไทยโดยกรมการแพทย์
เขามีการเจรจาสั่งจอง

ดังนั้นเนี่ยเขารีบจองกันเลย
อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน คือเขาจองไปแล้ว

กรมการแพทย์เขามีการเจรจาสั่งจอง
กับผู้ผลิตสำหรับรักษาในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
แสนคนสองแสนคนก็คือ

ใช่ถูกต้องซึ่งยาโมนูพิราเวีย

จะคล้ายกับฟาวิพิราเวีย
หากเป็นไปได้เนี่ยอาจจะทำมาใช้เป็นยาอันดับแรกในการรักษาโควิดด้วย
ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวภายหลังจากมีการตรวจเยี่ยม
วันนี้ค่ะเขามีการคิกออฟฉีดวัคซีนให้กับเด็ก
ถูกไหมคะไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนวันนี้
ท่านก็บอกมีความห่วงใยในเรื่องของโควิดสิบเก้า
เรื่องของน้ำท่วมแล้วก็เศรษฐกิจ
รัฐบาลจำเป็นจะต้องแก้ปัญหามีปัญหาเรื่องใดก็แก้กันไป
ทำให้ดีที่สุดจนกว่าจะเรียบร้อยทุกงาน
ทุกคนขอบคุณที่ร่วมมือมาฉีดวัคซีน
ก่อนจะเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
ส่วนภาพที่ผู้ปกครองหลายคนนั่งเรียนออนไลน์กับลูกนั้น
คงไม่เป็นภาระอะไรมาก
ถือว่าใช้เวลาอยู่ร่วมกับลูกหลาน
ต่างคนต่างเรียนรู้ไปด้วยกัน
แต่หากหลายคนรู้สึกว่าเป็นภาระก็ต้องขอโทษด้วย
ซึ่งตนต้องการเห็นภาพที่ทุกคนได้รับวัคซีนกันอย่างทั่วหน้า
ยืนยันว่าปีนี้เรามีวัคซีนเพียงพอ
แล้วก็มีเพียงพอไปถึงปีหน้าด้วย
ต้องขอโทษด้วยนะถ้าหากว่าหลายคนรู้สึกมันเป็นภาระนะแต่ผมคิดว่าวันนี้มันต้องมีความใกล้ชิดกันในครอบครัวให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ มีภูมิต้านทานในการที่จะอยู่ใน
โลกใบนี้ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวันนี้เรา เป็นการส่งเสริมและเตรียมความพร้อมด้านการศึกษาให้เดินหน้าไปได้อย่างปลอดภัย

เคละขอโทษด้วยที่ทำแบบว่าบางคนเนี่ยที่ต้องเรียนออนไลน์อย่างที่บอกว่าเรา

เมื่ออาทิตย์ก่อนนายกเขาบอกว่าจะต้องเอาจริงนะกับคนที่แบบมาซ้ำเติมประชาชนก็พูดถึงกรณีที่แบบว่า

จากที่แรกเราเข้าใจว่าจะมาตุลาคมหรือเปล่าใช่ไหมคะ

ล่าสุดนี้ค่ะนายแพทย์เฉลิมหานพาณิชย

แล้วก็จะทยอยเข้ามารวมสองล้านโดสในปีนี้
ในการแบ่งสัดส่วนวัคซีนให้กับผู้ที่มา มีการสั่งซื้อ

ทุกสถานพยาบาลที่มีการจองเข้ามา
ส่วนประชาชนที่จองกับโรงพยาบาล
ก็เป็นเรื่องที่แต่ละโรงพยาบาลจะทำข้อตกลง
ซึ่งวัคซีนที่มีการสั่งซื้อและนำเข้ามานี้
แล้วก็ยังอยู่ในกรอบเวลาเดิมคือไตรมาสสี่
สำหรับประชาชนที่มีคิวนัดฉีดวัคซีนเข็ม๓

หากได้รับการนัดฉีดช่วงต้นเดือนตุลาคม

เนื่องจากวัคซีนที่จองไว้สามารถเลื่อนไปฉีด

ที่มีอายุเจ็ดเดือนประมาณนะคะ
และวัคซีนที่เข้ามานั้นเป็นเจเนอเรชั่นหนึ่ง
มีประสิทธิภาพสามารถป้องกันเชื้อเดลต้าได้
เป้าหมายเท่าไหร่ล่ะ เป้าหมายเท่าไหร่
ตอนนั้นท่านตั้งไว้ร้อยครับการกำหนด

ค่ะหนึ่งพฤศจิกาก็คือพร้อมเปิดประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นใช่ไหมคะ เอางั้น นะ
เรื่องวัคซีนก็รัฐบาลก็จัดหาอย่างเพียงพอในขณะนี้ ร้อยห้าสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ
ล้านใช่ครับ มันจะมีอะไรเลื่อนสักหน่อย
มันก็เป็นเรื่องของภายในเพราะวัคซีนในส่วนของรัฐเนี่ยเพียงพออยู่แล้ว

แต่ถ้ามันไม่ถ้าไม่ได้ฉีดทางรัฐก็ยินดีฉีดให้อยู่แล้วนี่

อะนี่เขาตอบว่ายังไงอะ เอ้าเขาตอบอันไหนมันต้องอันไหนเลือก
มันก็ต้องเลื่อนอะวัคซีนเราก็มีเพียงพอท่านบอกอย่างถูกใช่ก็ใช่ไง
แล้วไง ใช่เราก็จ่ายตังค์ไปแล้ว ถูกต้องเราก็รอแล้วไง ไม่ได้ดาวย้ายดาวย้ายดาวย้ายดาวย้ายต่อไปนี้ หนึ่งเดือนสิบวัน หนึ่งเดือนสิบวันใจเย็นทางองค์การเภสัชเขาก็ตอนนี้เขาพยายามมีการติดต่อไปทางบริษัทผู้ผลิตนะคะ
อย่างนี้ก็ต้อง รอดูว่าความหวังนั้นจะได้มาหรือเปล่า เนาะ อืมอืม
แต่ถ้ายังไม่มาตอนนี้ก็อย่างที่หลายคนบอกไป
ถ้าเกิดคุณได้รับฉีดบางคนก็อาจจะตัดสินใจแล้ว

คนซื้อทั้งหมดสองล้านโดสป่ะ
ทั้งหมดรวมรู้สึกยอดจองทั้งหมดทะลุสองล้านโดสถูกต้องไหมฮะ

ล้านโดสคือหนึ่งล้านคนนะ

ถ้าสมมุติอย่างที่เมย์พูดว่าอเมริกาตอนนี้

แล้วก็อเมริกาเองเจอยาที่รักษาโควิดได้แล้ว
ณตอนนี้หลายคนที่เขาบอกว่าถ้าคุณทำประกันคุณทำประกันชีวิตนะ
เข็มเดียวให้คุณเลือกสองอันแล้วแต่ว่าที่คุณทำมันสูงแค่ไหน

ถ้าวงเงินประกันสูงคุณได้ฉีดเข็มละแสน ปกติเลยกลายเป็นไข้หวัดเลย
เขาว่าไปกลายเป็นไข้หวัดเลยแต่ก็ถ้าสมมุติโอเควงเงินประกันน้อยได้ฉีดเข็มละห้าหมื่น
แต่ก็คือมันก็จะไม่รุนแรงแล้วแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้เรากำลังรอวัคซีนรุ่นใหม่
วัคซีนรุ่นใหม่ที่มันจะมีเอฟเฟคต่อต่อต้านไวรัสได้จริงถูกต้องไหมครับ
เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นหรือเสถียรขึ้นแล้วก็มีผลรับรองมากขึ้น
นั่นคือสิ่งที่เรากำลังรอถ้าสมมุติบอกว่าจะต้องรออีกสามเดือน
เราเชื่อว่าอย่าลืมสิว่าวัคซีนเขาพัฒนาเกือบทุกวัน
เพราะอันนี้มันไม่ใช่เกิดขึ้นประเทศเดียวไม่มีใครอยากให้โลกหยุดหมุนอะ

ปีมานี้โลกหยุดหมุนนะหยุดหมุนไปเลยเครื่องบินก็ไม่มีบินทุกอย่างพังไปหมดเลย
ทั่วโลกเขาก็ต้องหาทำไงให้มันหยุดให้โลกกลับมาหมุน
เราก็อยากได้วัคซีนที่มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด

แบบใหม่แล้วเป็นไงรู้ไหมไม่ต้องฉีดแล้วค่ะติดแล้วให้มันละลายเข้าไปเอง
ใช่แปะแปะขนูแปะเหมือนเรายายาแปะสิวนึกออกไหม

พ่นจมูกมาแล้วพ่นจมูกมาจากอิสราเอลหรือเปล่าไม่ใช่ประเทศอะไรนะ

มีหลายประเทศมีนิวซีแลนดนิวซีแลนด์ก็มาแล้ว
คือตอนนี้เขาบอกว่ามันเป็นหลายยามากเลยอะ
หรือไม่เราก็เนี่ยอย่างที่ท่านบอกไว้ว่าเลื่อนไปได้

ก็เขาบอกว่าที่เอามาไม่กินอะสองล้านโดสแรกอะ

ถ้าสมมุติตีคนละโดสก็เป็นถ้าเป็นบูธบูธโดส

แต่ถ้าสมมุติเป็นเข็มแรกก็จะกลายเป็นหนึ่งล้านคน

ไปดูสถานการณ์น้ำไปดูสถานการณ์น้ำดีกว่า

กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกพยากรอากาศอีกเจ็ดวันข้างหน้า
อย่างที่เขาบอกว่าช่วงที่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วก็เราก็จะเห็นว่ามีพนังกั้นน้ำแตกหลายที่
หรือแบบว่ามีเหตุการณ์เกี่ยวกับที่เก็บน้ำ

เพราะฉะนั้นคาดหมายว่า สามถึงสี่ ตุลาคมนี้นะครับคือวันนี้แหละ
ลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทย

ปกคลุมทะเลอันดามันในอ่าวไทย

มันก็จะส่งผลให้บริเวณประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับบริเวณภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออก
เราเห็นนะฮะภาคใต้เริ่มมีการประกาศเตือนแล้วนะครับผม
ปกติเราจะภาคเหนือภาคตะวันออกเชียงเหนือไหม

ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง

ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยปกคลุมทะเลอันดามัน

ก็จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อวันที่ห้าพรุ่งนี้เป็นต้นไปอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย

ก็คาดคณีว่ามันจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มขึ้น

ลืมแต่ตำรวจไม่น่าลืม นะฮะ ถูกยังไม่รู้ว่าจะไปไหนไปทำอะไรอธิบายเรื่องต่างๆไม่ได้แล้วทั้งหมดกูทำตัวเองไม่ต้องร้องไห้นะนี่ โอ้แสดงว่ารหัสผ่านนี่เขาก็ต้องรู้
ที่เอาเงินไว้ก่อนนะเอาเงินมาแบบนี้เงินที่เอามาสัญญาว่าจะคืน
ให้จนครบขอบคุณสำหรับทุกอย่างทั้งความช่วยเหลือเงินทองและ
ก็โอกาสที่ให้กูกูเองที่ไม่ดีนะที่รักษามัน
ไว้ไม่ได้ ลืมตัดเพื่อนแย่ๆคนนี้นะขอให้มึงเจอแต่สิ่งดีๆ มิตรดีๆ กูคงไม่กล้าเจอกับมึงอีกแล้ว นะกูเองก็ไม่รู้จะไปทำอะไรที่ไหนเหมือนกันสุดท้าย อ่าฮะ เออเอาไปเท่าไหร่ นะอืม อืม
ถ้าจะต้องเจออีกครั้งกูคงจะพูดขอโทษขอบคุณอธิบายเรื่องต่างไม่
ได้แล้ว ทั้งหมดกูทำตัวของกูเองขอโทษนะไม่ต้องแล้วมีการบอกไม่ต้องร้องไห้นะ อืม ไม่ต้องร้องไห้นะ สี่แสน เนี่ย สี่แสน โอ้ไม่ต้องเป็นเพื่อนแล้วล่ะตรงนี้ ฮะ สี่ แสน ไม่รู้นึกว่าหลัก พันนึกว่าหลักพันหลักหมื่น โอ้ สี่แสน นี่เลิกคบเลย อ่า สี่ แสน อีพี่ เชาฉันเล่าไปสี่แสนเธอไม่รู้เหรอ สี่ สี่แสน ก็ไม่น่าจะได้เจอเลยแหละ ได้ไหม คือบางคนเวลาตั้งในโทรศัพท์อาจจะเป็นลักษณะของการแบบสแกนใบหน้า อะไรอย่างเงี้ย พอมันส่งรหัสมันก็เด้ง ใบหน้าอ่าฮะ
เข้าไปอยู่ในโทรศัพท์อีกอะไรอย่าง เงี้ยตอนจะ กดโอน ใช่ บางทีอาจจะต้อง ตั้งรหัส อืมเนี่ยแตะตั้มเลยอย่างเงี้ย นั่นแหละ สแกน ใบหน้าน่ากลัวนะเว้ย สแกนนิ้วน่ากลัวกว่า อะฮะ อะฮะ โอ้ ของพี่นี่ใช้สแกนลิ้นนะ เออ มันก็เลยแบบว่าคนเข้ายากอุ้ย บ้ามีเหรอพี่ เนี่ยไม่มีขั้นตอนนี้มีที่ไหนล่ะ เออ อืม อีมัน บ้า โอ้โฮ เลิกคบครับ เพื่อนแบบนี้เลิกคบ นะครับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้มีคนเอามะละเจ รู้ว่าส่ รุปสรุปแล้วจะกินเจกัน จะกินเจเมื่อกี้มี อา ใช่ อา ใช
ขอบคุณไม่เห็นบอกมารอตั้งแต่บ่าย ไม่ได้เจอมาดามที่หน้า ไทยรัฐน้องเมย์เจอป่ะ รถเมย์ลงไปเจอเขาคุณป้า คุณป้าตุ๋นมาละมาให้คุณป้าได้แล้วคุณป้าไปไหนเมื่อ คุ มารอมารอ หนูเจอหนู ลงไป ขอบคุณเขาแล้วเมื่อกี้นี้ ขอบคุณมาก จริงๆค่ะอ่า ฮะ ครับผม
ว่าจะลงไปเจอแต่ก็พอดีมันต้องเข้ารายการก่อนป้าขอบพระคุณมากๆนะฮะ ไหนมาละคุณป้าเอามาให้อยู่ไหนเอามาดูซิ ขอบคุณมาก
เมื่อกี้เนี่ยคุณป้าเอามะระมาให้อยู่ไหน ครับยังไงก็ฝากร้านเจร้านอื่นๆก็ส่งมาได้ที่ไทยรัฐนะครับขอบคุณมากฮะ เดี๋ยวกลับมาให้ดูอะ คือบังเอิญว่าคุณป้าเนี่ยค่ะ
เขาดูรายการของคุณพี่กลางคืน

ก็เลยรู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาอ่านข่าวกัน

ใช่แล้วก็เขาบอกทำเองที่บ้านเพราะว่าเขาทานเจอยู่แล้ว
ก็เลยรู้ว่าเราทานเจก็เลยเอามาแบ่งปันให้
ซึ่งก็ฝากพี่ก็ฝากหนูฝากพี่หนุ่มด้วย

เยาวราชเขาบอกว่าปีนี้งดจัดกินเจนะคะ
เพราะว่าเขาขอความร่วมมืออีกเรื่องหนึ่งก็คือ

ปลายปีมาเมื่อไหร่ที่มีหน้าหนาวมาทุกครั้งเนี่ย

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเทศกาลกินเจ สองพันห้า

ซึ่งเทศกาลกินเจนั้นเป็นช่วงเวลาของคนไทย
เชื้อสายจีนที่จะทำบุญด้วยการรักษา
ศีลแปดตามพุทธนิกายมหาญาณ

แล้วก็เครื่องปรุงที่ทำจากสัตว์ค่ะครับผม
โดยนางสาวอธิตยาโชคกิจมนัชชัย
ก็เป็นผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ท่านก็ระบุบอกว่า
สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นั้นไม่มีกำหนดจัดงาน
กิจกรรมเทศกาลงานเจเยาวราชปี สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด

มีการจัดเจ้าหน้าที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์

รวมทั้งตรวจสอบแนะนำตามมาตรการป้องกันโควิด
และตามประกาศกรุงเทพมหานครแก่ประชาชน
รวมถึงการลงพื้นที่ตรวจสอบแนะนำสารเจ้า
โรงเจแล้วก็โรงทานในพื้นที่

แก่ผู้ดูแลรับผิดชอบที่เกี่ยวข้อง
กำหนดให้สถานที่ที่มีการปฏิบัติตามมาตรการนะคะ
สำหรับกิจกรรมทุกประเภท

ขอความร่วมมือให้ลดการจุดทูบเทียน
หรือเผาสิ่งของต่างค่ะ

อะไรเจนะนี่ มะระต้มเจโถคุณป้าขอบคุณมากนะฮะ มะระต้ม ใหญ่ด้วย
ได้มาแล้วนี่เดี๋ยวเย็นนี้มีอาหาร
พรุ่งนี้เขาให้ล้างท้องใช่ไหม ใช่
นะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาไปทานนะคะขอบคุณค่ะ นะฮะ

ทำไมไม่ใช่เขาทำมาสามถุง คนละถุง เอาจริง

นะครับมาถึงเรื่องราวของเจ้าของรีสอร์ทฉุนกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าสาวสวยเนี่ยเช่าห้องของเขาบ่นฮะเดือนละ สองพันห้าร้อย บอกว่าแพงไปครับ
ชิ่งหนีไม่จ่ายทิ้งขยะเกลื่อนห้องเลยทีเดียว
ได้ลงคลิปแฉพฤติกรรมของผู้หญิงครับที่มาเช่าห้องเดือนอยู่เดือนละ สองพันห้าร้อย แล้วไม่ยอมจ่ายเงินครับ
ซ้ำยังทิ้งขยะไว้เกลื่อนห้องโดยระบุว่านี่ห้องคนอยู่จริงเหรอทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วย
ระบุว่าตามหาคนหายค่าห้องไม่จ่ายไม่รู้หายไปไหนทรงดีไม่มีจ่าย
เปิดห้องมาถึงกับจะเป็นลมสกกระปกไม่ไหวเน่าไรขนาดนี้นะครับ
สมคำร่ำลือจริงๆคิดว่าเป็นบ้านการกุศลมั้งอยู่ฟรีใช้ฟรีซวยอะไรมาสองรอบแล้ว
เดี๋ยวขอเอาน้ำมนต์มาราดไล่ผีหน่อยฮะ นี่ครับดูฮะ โอ้โห นี่คือก่อนจะก่อนจะชิ่งนะฮะ
ช็อตสุดท้ายโอ้โหก็อยู่กันแบบไม่ได้ทำความสะอาดกันเลยฮะ
แล้วก็ชิ่งเขาเลยเหรอ ค่าเช่าไม่จ่าย ชิ่งเลย ไม่ให้ด้วยเดือนละ สองพันห้าร้อย บอกว่าแพงไปหนูหนีดีกว่า นะฮะ นะครับผม
ก็ขออย่าให้เจอคนแบบนี้อีกนะครับ ค่ะ นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับ เม เราต้องลงทะเบียนแต่เราลงไม่ได้เพราะเรา
ต้องเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ
ถ้าใครอยากที่จะลดค่าน้ำค่าไฟต่าง
ต้องฟังทางนี้คุณต้องไปลงทะเบียนนะคะ ยังไงฮะ
จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะท่านมีมติเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการ
บรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำปลาปลา
แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
ไปจนถึงนู่นเลยค่ะกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปีนึงอะนะระยะเวลาคือสิบสองเดือนนะคะ
สำหรับช่องทางแล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำลดค่าไฟของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำยังไง
เอามาหนึ่งคือคุณต้องเข้าไปในเว็บไซต์ก่อน นะคะครับ
อันนี้จะลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำส่วนภูมิภาคนะคะ
เข้าไปในเว็บไซต์สองกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน อืม
กรณีที่ยังไม่เคยมีการลงทะเบียนแล้วก็ระบุข้อมูลถูกต้องนะคะ
ระบบจะแสดงข้อมูลผู้ใช้น้ำ แล้วก็บ้านเลขที่ที่ผู้ลงทะเบียนเนี่ยรับสิทธิ์เลือก ฮะ
ให้ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรวจสอบค่ะว่าชื่อผู้ลงทะเบียนกับบ้านผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย
เป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่นะคะแล้วก็คลิกไปที่ปุ่มยืนยัน อ่า
กรณีที่มีเลขบัตรประชาชนของตัวเองในระบบแล้วเนี่ยค่ะ ระบบจะแสดงข้อความบอกว่า
เลขบัตรประชาชนนี้ลงทะเบียนแล้วโปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาค
ครับ กรณีที่มีเลขที่ผู้ใช้น้ำแล้วในระบบนะคะ
ระบบก็จะแสดงข้อความบอกว่าเลขที่ผู้ใช้น้ำนี้ลงทะเบียนแล้ว
โปรดติดต่อการประปาส่วนภูมิภาคเลย ทีนี้ไปเรื่องของ
ลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าไฟของนครหลวงค่ะ
หนึ่งก็คือเข้าไปเว็บไซต์เหมือนกัน สอง กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน
กรณี วอล์กอิน ลงทะเบียนลด ค่าน้ำค่าไฟค่ะ อันนี้หนึ่งคือผู้มีบัตรที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ อืม
ค่าไฟฟ้ามาก่อนเลยนะคะแล้วก็ประสงค์จะขอรับสิทธิ์
สามารถไปลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง
สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรืออือฮึ
พร้อมทั้งแสดงบัตรด้วยนะคะ สอง ผู้มีบัตรที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ครับผม
ในการลดค่าน้ำปลาปลามาก่อนเลยแล้วก็ประสงค์จะขอรับสิทธิ์
สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการประปานครหลวง
และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคทั้งแสดงบัตรเพื่อยืนยันตัวตน
ตามนี้เลยนะคะก็เนี่ยเขาจะมีวงเงินบอกว่าแต่ละบ้านจะยังไง
ลดเท่าไหร่บ้าง อืมก็ต้องมีกติกาอยู่ด้วยเนาะ
ใช้ไม่เกินห้าสิบหน่วยนะฮะติดต่อกันสามเดือนลดได้เท่าไหร่
อะไรยังไงนะครับผม ฮะก็ไปเช็คกันด้วยเนาะ นั่นแหละค่ะ
นะครับ อะพักกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมากันต่อ
กลับมาครับผมอยู่กันต่อข่าวใส่ไข่นะครับ เยหยวนอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนยายหวนนั่งดูข่าวใส่ไข่ยายหวนเธอหยุดดูข่าวใส่ไข่
แล้วเธอไปตักมัสมั่นให้สองพิธีกรหน่อยนางนั่งต้มมัสมั่นอยู่ ขอบพระคุณยายหยวนล่วงหน้าส่งมัสมั่นมาให้เราได้ทานด้วย
มัสมันอะเดี๋ยวให้นางเอามาให้ ครับวันนี้หนักหนักไปทางกับข้าวนะวันนี้
เพราะมีผู้ใหญ่ในวงการพูดแล้วว่าขึ้นให้ได้ตลอด
ถ้าตกวันไหนจะรู้สึกตอนนี้ขายขายของกันดีกว่า
ขายเถอะเพจจะได้ไม่เงียบไม่วางเวง
งานนี้ก็มีคนเข้ามาเม้นต์กันมากมายเลยนะพร้อมกับหลุดคำใบ้
ครับ อืม ขอไข่ อื ขอไข่เหรอคะ ขอไข่ นางเอกขอไข่ ใครวะ
รู้แล้วคือใคร ง่ายมาก อ่าฮะแล้วใครก็ ใครอะ ใคร จริงเหรอ
ไม่นะนั่นก็ไม่ค่อยอันนั้นน่ะซอฟต์มากแล้ว
กลายเป็นคนซอฟต์สุดสุดแล้วถ้าสมมุติถ้าสมมุติเนี่ย
ถ้าสมมุติจะพูดถึงคนนี้ ตอนนี้ซอฟต์แบบ
หนูเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ของเจ๊มอยได้ไหมคะน่าจะแบบ
นี่ไงนี่ไง รู้แล้วใครง่ายมากตัวละครลับคนนั้น แม่นไผ่ นี่ไงมาแล้ว
ใครก็ตามอย่ามาว่าก้านแก้วของ ไม่ใช่เฟิร์น

ก้านแก้วก็คือหมายถึงใบเฟิร์นแต่ก็เขาบอกว่าอืมอีกแล้ว
รอชอคือไหนวะ
บร บรอักษรย่อเยอะมากเลย

นะครับนะฮะก็ต้องตามกัน

ถ้าดูจากตรงนี้สี่ห้าคนน่ะ

นะฮะ ใครวะขอไข่เหรอคะ รู้แล้วค่ะใครง่ายมากอะไรเงี้ย อ่าฮะ
โชว์พาวไง ครับผมรู้แล้วค่ะครั้งแรกก็หายครับผมนะฮะ มาดูคนนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่าครับน้องปลางครับผมนะฮะแฟนของน้องทูพีนั่นเองครับ
โต้งทูพีฟุ้งรักเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับมอบของขวัญชิ้นเดียวในโลกฮะ
เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนอิจฉาตาร้อนกับความสัมพันธ์ที่คบหากันมานานถึงสิบปีแล้วนะฮะ
สำหรับปรางนะครับผมนะกันนรันนะครับแล้วก็หนุ่มต้องทูพีฮะ
ล่าสุดสาวปรางได้จัดดินเนอร์เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับแฟนหนุ่ม
ในโอกาสอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีนะครับพร้อมทุ่มสุดตัวซื้อของขวัญให้ถึง สิบ ชิ้นเลยทีเดียว
โดยแอบอ้างโดยแอบนะฮะเอาไว้ในห้องแล้วก็ให้หนุ่มโต้งเนี่ยเดินตามหาจนครบนะครับ
แล้วค่อยแกะกล่องของขวัญสุดพิเศษซึ่งชิ้นที่สิบเนี่ยมีชิ้นเดียวในโลกอีกด้วย
หวานขนาดนี้เนี่ยแฟนคงลุ้นอีกสเต็ปต่อไปแน่นี่ครับดูฮะ
ของขวัญมีเก้าชิ้นแล้วคุณโต้งเขาถามว่าอีกชิ้นนึงอยู่ที่ไหน
น้องปางเขาผูกโบที่ข้อมือเขาไว้เนี่ยชิ้นที่สิบเขาไง
เดี๋ยวลองดูเนี่ยเห็นไหมสิบปี
จะบอกความรักคู่นี้โคตรน่ารักเลยอะ น่ารักมาก
นี่เห็นไหมเห็นไหมวางไว้ในห้องตามมุมต่าง
จริงเจอกันแบบว่าโต้งตั้งแต่สมัยแบบปางเรียนมหาลัยอะไรอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบดาราคนนี้มากอะไรอย่างนี้จริง
นี่ดูของขวัญนะมีเก้าชิ้นแล้ว
ต้องหาต้องหา นะฮะ
ชิ้นที่สิบนี่สุดยอดเลย

โอ้โหแกะโบเรียบร้อยนะครับผม

ที่เขาบอกว่ามีโอกาสได้แบบอวยพรวันเกิดคุณแฟน๑๐ปี
แล้วก็ต่อสู้ความรักมาด้วยกัน ใช่เพราะมีช่วงหนึ่งก็มีมีข่าวว่าแบบ ต่อสู้จริง
ห่างกันไปใช่แล้วก็กลับมารักกันหวานกว่าเดิมด้วยนะครับ
เราเห็นปางอย่างนี้ปางเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นนางเอกที่แบบสู้ชีวิตมากเลยนะ

เราคิดว่านางเป็นแบบเด็กเมืองนอกเด็กคนรวยไม่ใช่

ไปแบบเด็กที่สู้ชีวิตหาเงินเรียนหนังสือเองอะไรอย่างนี้เองเลยนะ
ครับผมนะฮะเก่งทั้งคู่น้องโต้งก็เป็นเด็กที่เก่งเหมือนกันมาจากภาคใต้
ไปชอบไปเจอกันที่มหาลัยรู้สึกว่าไม่ได้แบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย

ไปคบกันตั้งแต่สมัยยังไม่เป็นดารา

ก็คือน้องปางเนี่ยเริ่มเข้าวงการแล้วแต่ว่ายังไม่เปรี้ยงปร่าง
ส่วนโต้งทูพีเนี่ยก็เริ่มมีผลงานแล้วก็ค่อยเริ่มดัง

ใช่มาพร้อมกันแล้วก็มีข่าวว่ารักแล้วก็เลิกกันไป
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมา
ทั้งคู่เนี่ยก็ยิ่งดังโต้งก็ยิ่งดังน้องปางก็ยิ่งดัง
ก็เลยคบต่อกันมาเรื่อยจนถึงปีที่สิบนะครับ
นี่ไงเห็นน้องปลางก็จะนึกถึงบุภเพสันนิวาสถูกไหมคะ

พอมีการปล่อยภาพออกมานี่เรียกว่าแต่ละคนก็คือฮานะคะ

อีกหนึ่งการรอคอยที่แบบว่ามาปุ๊บ
ก็แบบว่าปังสมใจแฟนเลย

ละครฟอร์มยักษ์อย่างพรมลิขิต

การกลับมาของภาคต่อบุภเพสันนิวาส
ละครรักโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์
เรียกว่าเป็นกระแสมากที่สุดในยุคดิจิทัลเลย

โดยคุณโป๊ปเนี่ยก็รับบทหนักเลยนะคะ
สำหรับภาคนี้แสดงเป็นถึงสามตัวละคร
เริ่มที่คุณพ่อรุ่นใหญ่ในบทพระยาวิสุทธสาคร
แล้วก็ยังสวมบทบาทเป็นลูกชายฝาแฝด

ส่วนคุณเบลล่าค่ะก็รับบทเป็นเกรดสุราง

แล้วก็ยังรับบทเป็นพุทธตานหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนกัน

เพราะว่ามีตัวละครที่จัดมาแบบเป็นแบบเซอร์ไพรส์

รอติดตามค่ะ อืมเขาเนี่ยเขาเห็นเป็นข่าวออกมาอย่างนี้ นี่

โดยมีแพลนว่าจะเปิดกล้องในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ

รถเมย์ก็ไม่เคยรู้ยังไม่เคยเล่นเป็นแฝด

อย่าง อ่าฮะ ก็ต้องเป็นสองตัวละครเหมือนกันใช่ไหม
นี่เล่นเป็นสามตัวละครเลยนะฮะ
จำได้ว่าตอนนั้นเหมือนจี้บอกว่าเขาก็ต้องแยกกันเนอะ

แล้วถ้าคุยกับพี่เช้าว่าอาจจะสามตัวเหมา

ต้องรอให้มีโอกาสได้เล่นถึงจะมาตอบได้

ถ้าเป็นแบบแฝดเล่นเป็นตัวละครหลายตัวเลย

ตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วก็ไล่ลงมาอีกอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับ

คนเราแบบทุกวันนี้มันดิ้นลนเพื่อเงินจริงอะเนาะ

เรื่องเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตจริง

แล้วก็รวมถึงแบบผู้สูงอายุ
แล้วก็แบบคนที่แบบเป็นรุ่นพี่เรา

กงยูออกมาสองซีนสองฉากแค่นั้น

จริงป่ะคือเมื่อก่อนเราต้องคิดว่าดาราดัง
จะต้องออกทุกฉากทุกซีนทุกอะไรอย่างนี้
เฮ้ยกงยูสองซีนสาระสามารถเปลี่ยนเรื่องนี้ได้เลยอะ
นี่พี่ไปยืนรอเขาเอ็มอาร์ทีตลอดเลยนะ
ทำไมอะ จะเล่นปลาเนี่ยเขา ตบใหญ่เลยใช่ไหมตบกระดาษกันใหญ่ให้เด้งไม่เจอฮะเจอแต่คนขายลอตเตอรี่

ระหว่างคนที่ชนะกับคนแก่นั่นน่ะ

ใช่ตอนแรกเราก็แบบเดาไปต่างนานา
ว่าเอ๊ะกงยูคือคนที่เป็นแบบใส่หน้ากากดำหรือเปล่า
ไม่ใช่ นี่ไงนั่งดูอยู่ตั้งนานลุ้นลุ้นลุ้นไป
แต่ต้องบอกจริงว่านักแสดงแต่ละคนที่อยู่ในนั้น
เล่นเก่งแล้ว เล่นดีเนาะแบบสีหน้าแววตา ถูก

ที่กำลังตกหลุมรักพระเอกของเรื่องอย่างอีจองแจ
โดยประเดิมโพสต์แรกเนี่ยไปกับภาพเซลฟี่
แคปชั่นว่านี่คือที่พวกคุณทำกันใช่ไหม
นี่ดูฮะนี่ครับดูฮะคนตามล้านสิ
ล้านสี่เปิดกี่รูปสามรูป
สองล้านแล้วตอนนี้ อ๋อเปิดมาสองวัน คนตามล้านสี่ฮะ เปิดสองวันครับ สุดยอดฮะ
เมื่อ เช้านี้เราก็เปิดดูอีกคนที่เล่นเป็นเพื่อนก็เพิ่งเปิดเหมือนกันไหม ตอนนี้
อีกคนนึงที่ที่เล่นเป็นนัมเบอร์ ที่ที่เป็นคู่กันใช่ไหมที่เป็นคนสองคนสุดท้าย
หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองแปดว่าจำเลขไม่ได้ นะฮะ
จำเลขไม่ได้แต่แบบว่าโอ้โห ใช่ สนุกสนานมากจริงๆคือแบบที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน นะฮะ
นี่นี่ สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด อ่า แต่คนนี้คนคนที่เป็นผู้หญิงคนนี้
เขาบอกเป็นคนดังของเกาหลีอยู่แล้วเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบได้มีโอกาสไปร่วมงาน
ชานุ่งชาแนลบ่อยอยู่แล้วเนี่ยเพราะแบบเป็นเหมือนแบบว่าเก๋ดีเก๋เป็นแบบหน้าเก๋ไปหมดเลยอะ
คือเรื่อง นี้ดังกันทุกคนเลยอะคน ที่เล่นเรื่อง Squid Game จริงใช่ เราลุ้นตัวละครทุกตัวว่าแบบ
เราอยากให้จบสุดท้ายเราอยากช่วยทุกคนนะคนที่ดูก็จะสนุกกับเกมไปด้วยใช่
เห็นแบบว่ามีแฟนส่งทวิตเตอร์มาก่อนอันนี้บอกว่าอย่าลืมดูเรื่องนี้นะมีเรื่องไหนก็ส่งกันมาเนาะครับผม

คือเขามีการแอบใบ้คนก็อยากรู้ว่าแบบว่าชื่อลูกจะเป็นอะไรนะคะก็ให้มาเดากัน

ยังมีแพลนจะย้ายมาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตย้ายแล้วด้วยนะคะตามความต้องการของคุณสามีค่ะ

ในภาพนี้มีชื่อลูกอยู่

งานนี้นะทั้งแฟนแล้วก็แฟนคลับค่ะเพื่อนในวงการนะคะ

เพราะว่าพี่ตูนเคยบอกมาก่อนหน้านี้ว่าอยู่ในเพลง
นี่เขาย้ายแล้วนะคะเพราะว่าพี่ก้อยเขาลงชัดเจนเลยว่าเขา
จะไปคลอดที่ภูเก็ตแล้ว คือเขาเขา เขาย้ายไปแล้วเลย ครับผม เขามีบ้าน เสร็จนานแล้วเสร็จนาน เพราะนางไปเอาบ้านเขาเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหมตอน
เล่าเรื่องราวอยู่ว่าสุดท้ายเขาก็จะไปคลอดที่ภูเก็ตแล้ว
ตั้งใจตอนนี้ก็คือไปอยู่ที่นั่นเลยนะคะ นะครับผมยินดีกัน

กลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
ขอบคุณกับข้าวด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูซิมีใครเอาซี รีส์อะไรมา สด ไปดูสิ ยายหยวนครับข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ